ที่เชียงใหม่กันหน่อยผู้ชายคนหนึ่งพาลูกอายุประมาณสักหกเดือน
ไข้สูงสามสิบแปดองศาไปหาหมอกลางดึก
พอไปถึงเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไล่ให้กลับบ้าน
ถ้าอยากพบหมอต้องรอถึงแปดโมงเช้า
สุดท้ายรอไม่ได้เพราะว่าลูกไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศา
ต้องพากลับมาใหม่ก็เลยมีคลิปนี้เกิดขึ้นครับ
ช่วยบ้านเตียวหนีหมด ผมไปไม่แต่ง ลูกผมไข้สามสิบเก้าจุดห้าแล้วครับรอบรอบแรกมาสามสิบแปดวัดไข้ยังแบบวัดเลย รอหมอถึงแปดโมงครับ เสียงเด็กก็ร้องด้วยความแบบไข้ขึ้นอะนะ เด็กอะมันพูดไม่ได้ก็ร้องด้วยความแบบทรมานแบบนี้ ค่ะ
คนอัดคลิปคือนายก้าวหน้าเจริญสุนทรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคุณพ่อเป็นชาวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อัดคลิปไม่พอใจโรงพยาบาลครับเพราะว่าลูกเนี่ยอายุเพียงหกเดือนไข้สูงรอบแรกสามสิบแปดอะพอมาถึงมาถึงตอนตีสามปรากฏว่าพอไปถึงแล้วถูกเจ้าหน้าที่ไล่ให้กลับบ้าน
แล้วก็ให้หายาแก้ไข้ให้ลูกกินไปก่อนแหม่หัวอกพ่อแม่นะคุณผู้ชมนะ
ต้องสามสิบแปดและอายุเพียงหกเดือนถือว่าอันตรายเหมือนกันเพราะอาจจะชักแล้วก็ต้องกลับไปบ้านก่อนรีบเช็ดตัวกันไปแต่เจ้าหน้าที่พยาบาลกลับนิ่งเฉยคุณผู้ชมนะเจ้าตัวทำอะไรไม่ได้
อุ้มลูกกลับไปบ้านก่อนแต่พอถึงบ้านคราวนี้วัดไข้ใหม่ลูกอุณหภูมิร่างกายไข้ สามสิบเก้าจุดห้า โอ้โหเดี๋ยวเด็กจะช็อกเอาได้อุ้มกลับกันมาที่โรงพยาบาลที่เดิมครับ

ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีหมอต้องรอแปดโมงเช้าเดี๋ยวหมอมา
สุดแล้วคุณพ่อต้องกระเตงลูกเข้าโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งครับ
ได้ไปเจอคุณหมอในที่สุดแล้วเด็กก็ปลอดภัยคือต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับ
แต่คุณพ่อท่านนี้ก็เลยเอาคลิปนี้ลงในโซเชียล
เพราะอยากให้ทางโรงพยาบาลแห่งแรกไปปรับปรุงการบริการให้สมัย
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปทางโรงพยาบาลเพื่อต้องการจะให้ชี้แจง
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าติดต่อมาใหม่แล้วกันนะ

เพราะตอนนักข่าวโทรไปมันสี่โมงเย็นแล้ว
ไม่มีคนที่จะสามารถให้ข้อมูลได้ ขนาดสี่โมงเย็นนะ
ลองปรับปรุงดูแล้วกันนะครับ
แล้วห้องฉุกเฉินนะคะ นั่นน่ะสิ ไม่มีคนอยู่เลย
แล้วคนที่จะเช็ดตัวเบื้องต้นให้เด็กพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เออ นะฮะ
เป็นคำถามนะคะ โรงพยาบาลแม่แตงนะคะ ฝากด้วยชี้แจงด้วยแล้วกัน ใช่ครับ